ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยโทนสีน้ำตาลทอง
เปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
โดยร่วมมือกับโฟชอง ร้านขนมฝรั่งเศสชั้นนำระดับโลก
สร้างสรรค์เมนูขนมหวานสุดพิเศษ

ที่มีสไตล์เฉพาะของแต่ละคน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
คอกาแฟชาวไทยที่สัญหาประสบการณ์
กาแฟสุดพิเศษไม่ควรพลาด
กับการสัมผัสสุนทรียรสในการจิบกาแฟชั้นเลิศ
ผมเชื่อว่าคนที่ อยากจะมา
เป็นช่วงเวลาที่อยากจะสบายมาพักผ่อนจิบกาแฟ
ทานขนมอร่อยมาที่นี่ได้เลยเหมาะมาก
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในรสชาติของกาแฟระดับพรีเมียม
คือคาปูชิโน ลาเต้มัคคิอาโต้ และไวท์เอสเปรสโซ
จับคู่กับขนมหวานที่รังสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษโดยโฟชอง
มีทั้งซิกเนเจอร์เมนูของกล้องสหรัฐ
เค้กมิวเฟยวานิลขนมหวานยอดนิยม
ที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านโฟชอง

กับเค้กเมอร์เชฟที่เข้มทั้งรสและกลิ่น
จับคู่กับเค้กซัมเมอร์เมอร์เชฟอร่อยนุ่มละมุน
จากบัตเลอร์และบาริสต้าที่มีประสบการณ์
สามารถมอบประสบการณ์ดื่มกาแฟที่เหนือระดับ
ให้คนรักกาแฟตัวจริง